อันนี้หน่อยค่ะอันนี้ก็ร้อนเหมือนกัน
ในโซเชียลนี้วิพากษ์วิจารณ์กันเพียบเลย

ได้ยินใช่ไหมได้ยินช่วงจังหวะนั้นใช่ไหม เต็มหู
ไปอุบลเหรอ ไม่ไม่ใช่ก็บอกอย่ามีปัญหากับกูอย่ามา เก่งกับกูพี่ไปก่อน เออ นั่งอยู่ใกล้ๆกันก่อน เออเดี๋ยวจะเอาบางช่วงบางตอนให้พี่เบิร์ตอ่าน จะได้มีส่วนร่วมด้วยกันจะบอกแบบนี้ค่ะคือเรื่องนี้ที่มัน เออ เอาเหรอเอาเอา ครับครับ เออ
กลายมาเป็นประเด็นเพราะอะไรตอนที่ตำรวจสพเดชอุดมที่อุบลเนี่ยเขา

แล้วคนก็เลยวิภาควิจารณ์เยอะไง

ก็คิดว่าถ้าเกิดกรณีแบบนี้ฝั่งรถสไลด์พูดกับตำรวจเหรอ
กร่างใส่หรือเปล่าแต่คำเฉลยทั้งหมด
มันก็คือคลิปที่คุณผู้ชมได้ดูนั่นแหละค่ะ
เรื่องนี้นะเราคุยกับคนทางเฟรมซ้ายมือ
เป็นพนักงานขับรถสไลด์ที่อยู่ในคลิปนี่แหละค่ะ

คือฝั่งคุณอภิษฎเล่าให้ฟังแบบนี้
วันที่เกิดเหตุผมทำหน้าที่ของผมปกติเลย
เพราะว่าลูกค้าประสานมาให้ผมไปรับรถของลูกค้า
ที่เขาประสบอุบัติเหตุอยู่ที่เดชอุดม
พอผมไปถึงคุณผู้ชมต้องฟังข่าวนี้ให้ดีนะ
เพราะมันมีรถสไลด์กับรถลากไม่เหมือนกันนะคะ
รถสไลด์ค่าใช้จ่ายแพงกว่าคือขึ้นไปอยู่บนรถเลย
รถลากก็คือลากลากลากลากรถมาค่าใช้จ่ายมันจะถูกกว่า

แต่เหตุการณ์นี้ตอนที่พนักงานขับรถสไลด์ไปถึง
ปรากฏว่าเอ้ยมีรถลากจากอู่อื่นมาลากรถลูกค้ากำลังจะเตรียมไปที่โรงพักละ
ทีนี้พนักงานที่ขับรถสไลด์เขาก็เลยโทรแจ้งลูกค้า
ลูกค้าบอกว่าเอางี้เอางี้ให้ไปถามชื่อกับทางร้อยเวรหน่อย
พนักงานรถสไลด์ก็เลยเดินไปถามกับตำรวจ
ตอนถามปกตินะคุณตำรวจครับขอถามชื่อหน่อยครับ
พอดีเจ้าของรถให้มาถามจะได้แจ้งประกัน

แต่มันกลายว่ากลายว่าเป็นประเด็นแบบคลิปที่เปิดให้คุณผู้ชมได้ดูอะค่ะ
เป็นภาพวงจรปิดตั้งแต่ตอนเกิดอุบัติเหตุ

เขาบอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับตำรวจนะ
จริงไม่ได้มีปัญหากับฝั่งรถลากด้วยเพราะว่าไม่ว่าใครจะลากไปยังไง
ผมก็ต้องได้ค่าจ้างจากลูกค้าอยู่แล้วไงเพราะว่าลูกค้าโทรแจ้งผมแล้ว
แล้วผมก็มาถึงแล้วซึ่งดังนั้นผมไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรเลย
แล้วถามว่าอ้าวแล้วทำไมทำไมลูกค้าถึงโทรมาใช้บริการรถสไลด์ล่ะบอกอ๋อ
กลัวว่าช่วงล่างของรถจะได้รับความเสียหาย
แสดงว่าแสดงว่า รถคู่แรก รถสไลด์กับรถลาก
ตำรวจเป็นคนเรียกให้ใช่ไหม ตำรวจเรียกให้แล้วก็ปรากฏว่า คือ
พี่เขากลัวเกียร์จะพังก็เลยโทรเรียกรถสไลด์มาเอง
นี่ไงคุณผู้ชมเห็นยังเมื่อกี้ขอขอคลิปเมื่อกี้อีกที
รถสไลด์เนี่ย ได้รถเก๋งไอ้ได้รถกระบะไป ที่คู่กรณีครับ
เกียร์ผมพังก็เลยเรียกรถลากเรียกรถสไลด์มาเองเพื่ออยากเอารถตัวเองขึ้น
ผมยอมจ่ายตังค์จะเท่าไหร่พันห้าสองพันห้าผมยอมจ่าย
อันนี้ตำรวจเขาเรียกปกติเขาเรียกให้ไหม
คุณผู้ชมบอกไว้หน่อยเดี๋ยวเวลาประสบอุบัติเหตุกันปั๊บ
ตำรวจจะเป็นคนหาอำนวยความสะดวกไหม
รถลากมารถสไลด์มาอย่างนี้เขาปกติเป็นอย่างนั้นป่ะ
อย่างเหตุการณ์นี้พี่เบิร์ตกรณีนี้ก่อนนะ
กรณีนี้เนี่ยเราไปถามตำรวจเลยคือเราไม่เจอร้อยเวรคนในคลิปที่โวยวายหรอก
แต่เราไป ที่สภ.ครับเดชอุดม แล้วเราเจอผู้กำกับ
อ่าผู้บังคับบัญชาต้องตอบแทนลูกน้องได้ถูกไหม
ก็เลยไปถามพันธุ์ตำรวจเอกอโนไทยจินดามณีค่ะ
ท่านบอกแบบนี้นี่พานักข่าวไปดูเลย
ไปดูฟอร์จูเนอร์คันต้นเหตุเลยอะ ครับ
บอกว่าคือวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะได้รับแจ้ง
พอไปถึงปั๊บเนี่ยคนเจ็บส่งโรงพยาบาลแล้ว
คือรถติดด้วยร้อยเวรก็เลยให้รถลากจากอู่ตรงข้าม
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยมาหน่อยเอารถออกจากถนนเข้าข้างทางหน่อย
แล้วก็ขอให้พาไปที่โรงพักเลย
แต่ทีนี้ทางฝั่งฟอร์จูเนอร์เองไม่ยอมให้เอารถลากเข้าโรงพัก
ร้อยเวรก็เลยอธิบายคุณคุณจุดตรงนี้มันอันตรายนะ
ถนนสี่เลนนะมันไม่มีไฟส่องสว่างอีก
ยังไงก็ต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
ใช่แต่ทีนี้คือทางคนขับฟอร์จูเนอร์เอง
บอกว่ายังไงก็ให้รอให้รถสไลด์มามาย้ายรถละกัน

ทีนี้พอรถสไลด์มาแล้วพอมาถามตำรวจ

เพราะว่าอะไรคือตำรวจเขาบอกว่ารถคันนี้
มันก็เหมือนกับมีบางอย่างที่มันแบบมันไม่ถูกต้อง
แล้วถ้าสมมุติเกิดว่าปล่อยให้เอารถสไลด์ไป
กลัวไงกลัวว่าแบบจะไม่ไปโรงพักกลัวว่าจะหนีไปเลย

ก็จะปรับปรุงให้ดีขึ้น
อันนี้ทางฝั่งผู้กำกับที่สพเดชอุดมชี้แจงมาแบบนี้
แต่เอาจริงเราก็อยากฟังจากปากของ

ผมก็ตั้งข้อสังเกตคล้ายท่านนะนะ

ผมตั้งข้อสังเกตคล้ายๆท่านแหละท่านที่เม้นเข้ามา เออ ครับ หรือว่ามันเป็นเรื่องของการสื่อสารหรือเปล่า ครับเออ ก็ ไม่รู้อะค่ะเออ ก็ขอให้เป็น อย่างนั้น นะครับอืม